มาดูเรื่องนี้กันหน่อยหัวหน้าหน่วยย่อยพิทักษ์ป่า
เพิ่งจะปฏิบัติภารกิจในการไปดับไฟป่ามาเหน็ดเหนื่อย
พอลงมาพื้นที่ชุมชนนะฮะปรากฏว่าก็ไปสั่งเบียร์ดื่ม
แล้วก็ไปเจอรุ่นน้องวัยยี่สิบแปดปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาโวยวายมาถามหาเขาโวยวายเสียงดัง
หาว่าเขาไปนินทาไปนินทาว่ารุ่นน้องไปนอนกับผู้หญิง
ปรากฏว่าตัวหัวหน้าหน่วยย่อยพิทักษ์ป่าหยิบปืนขึ้นมายิงเลยครับ

ตำรวจสพแจ้ซ้อนนะฮะได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิต
ริมถนนทางไปน้ำตกแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ
ก็มาตรวจสอบพบศพของนายอภิษฎสยองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวอำเภอเมืองปาน
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือดนะครับแล้วก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่กกหูซ้ายนะฮะ
จุดพบศพห่างจากร้านอาหารตามสั่ง สิบห้า เมตรนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายถาวรอิ่มเอิบอายุห้าสิบสามปี
เป็นหัวหน้าหน่วยย่อยหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่จศเจ็ดดอยล้าน
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับรอมอบตัวกับตำรวจ
นำไปชี้จุดที่เอาปืนไปซุกซ่อนที่กองทรายห่างจากศพประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ

วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ทางเจ้าของร้านเปิดเผยแบบนี้
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุ
ก็คือทางหัวหน้าหน่วยย่อยหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
ได้ลงมาจากภารกิจดับไฟป่า
แวะมาที่ร้านกับลูกน้องสองคนสั่งบงสั่งเบียร์มาดื่มกินกัน
ขณะกำลังจะกลับบ้านรถก็สตาร์ทไม่ติด
แบตเตอรี่เสื่อมนะฮะระหว่างช่วยกันซ่อมรถบนถนนเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ตายซึ่งเป็นรุ่นน้องอายุ ยี่สิบแปด ปี
ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านแล้วก็โวยวาย

โดยผู้ตายโวยวายเสียงดังหาว่าผู้ก่อเหตุ
นินทาว่าร้ายเขาว่าเขาไปนอนกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งมันไม่เป็นความจริงทำให้ตัวรุ่นน้องคนนี้เสื่อมเสีย
ทีนี้ฮะทางเจ้าของร้านนะก็พยายามนะไก่เกลี่ยนะ
เรียกทั้งตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ตัวรุ่นน้องวัยยี่สิบแปดเนี่ย
ให้มาพูดคุยกันให้จบเรื่องกันภายในร้าน
ผู้ก่อเหตุก็ยอมเข้ามาขอโทษรุ่นน้องนะ
แต่ว่าตัวรุ่นน้องซึ่งเป็นผู้ตายยังโวยวายอีกนะฮะ
ทีนี้เจ้าของร้านก็บอกให้ใจเย็นใจเย็น
แต่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะฮะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุควักปืนออกมาจ่อยิงศีรษะ
ลั่นไกสังหารทันทีนะครับ
ถาวรอยู่ไหนถาวรอยู่ไหนเนาะ เออเขาว่ายังยังนะไอ้ยังยังค่อยๆอู้กันนะไอ้ยังยัง มันก็โทรไปว่าให้ผมอีเนาะเขาว่าผมนี่ไปนอน มันหูมันหันกับผมมันย้อมผมมาแล้วเขายังบัดตานหันเลยว่าจกปืนเวลาใด เตรียมที่มันจ่อโหเขาก็อ๋อขึ้นไอขึ้นอีอะไรเงี้ยเหรอ ยังคิดว่า
มันอยากเล่น มันทำเล่นกระเบ๊ะ ไปกระตกคนงอน
ล่าสุดตำรวจควบคุมตัวของนายถาวร
หัวหน้าหน่วยย่อยหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยล้าน
ก็แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายต่อไปนะฮะ